มาดูอีกประเด็นนึงเรื่องของการยิงปืนขึ้นฟ้าเนี่ยนะคะ
โดยเฉพาะช่วงเฉลิมฉลองปีใหม่ก็แน่นอนว่าหลายคนเป็นห่วง
ว่าอย่ายิงมันจะอันตรายเพราะไม่รู้ว่า
กระสุนมันจะตกลงที่ไหนล่าสุดในทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ยังกำชับไปยังตำรวจทุกพื้นที่ด้วยว่าต้องป้องกันไม่ให้มีเหตุ
ก่อเหตุยิงปืนขึ้นฟ้าอีกนะคะในพื้นที่สาธารณะ
เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยมันมาจากการที่คุณเสกโลโซ
ได้ยิงปืนขึ้นฟ้านับสิบนัดในเขตวัดจังหวัดนครศรีธรรมราช
ก็ย้ำบอกว่ายังไงผู้กระทำผิดต้องรับโทษตามกฎหมายแน่นอน
ส่วนทางด้านตำรวจภูทรพรมคีรีเนี่ยนะคะ
บอกว่ายื่นคำร้องต่อศาลขออนุมัติออกหมายจับร็อกเกอร์ชื่อดังแล้วนะคะ
พันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ก็พูดถึงกรณีคลิปที่ปรากฏอยู่ในโซเชียลมีเดีย
ซึ่งนักร้องชื่อดังเสกโลโซเนี่ยได้ใช้อาวุธปืนยิงขึ้นฟ้าหลายนัด
ว่าได้รับรายงานจากตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
เหตุดังกล่าวเกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อย
เวลาประมาณหนึ่งนาฬิกาภายในเขตวัดเขาขุนพนมจังหวัดนครศรีธรรมราช
หลังจากที่เล่นคอนเสิร์ตงาน สองร้อยห้าสิบ ปี สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชค่ะ
เสกโลโซก็ใช้อาวุธปืนยิงขึ้นฟ้าสิบนัดนะคะ
โดยหลังจากเกิดเหตุพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูทรพรมคีรี
ก็ได้รับคำร้องทุกข์กล่าวโทษไว้ดำเนินคดีแล้ว
แล้วก็สอบปากคำพยานหลายปาก แล้วก็ความผิดปรากฏตามคลิปอย่างชัดเจนค่ะ
ทางรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็บอกว่า
พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ก็รับรายงานแล้วไม่ได้นิ่งนอนใจเรื่องนี้นะคะ
ไม่ว่าผู้กระทำความผิดจะเป็นใครก็ต้องได้รับโทษตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด
กำชับให้ตำรวจทุกพื้นที่ช่วยป้องกันมิให้เกิดเหตุในลักษณะเช่นนี้อีก
เนื่องจากการกระทำดังกล่าวผิดกฎหมายและเป็นอันตรายต่อผู้อื่นค่ะ
ล่าสุดนะคะวันนี้เมื่อเวลาสี่โมงเย็นที่ผ่านมาค่ะ
พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูทรพรมคีรี ขออำนาจศาลจังหวัดนครศรีธรรมราช
ออกหมายจับนายเสกสรรสุขพิมายหรือว่าเสกโลโซในข้อหามีอาวุธปืน
เครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
พาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันสมควร
และไม่ได้รับอนุญาตให้มีอาวุธปืนติดตัวรวมถึงข้อหายิงปืน
ซึ่งใช้ดินระเบิดโดยใช่เหตุในเมืองหมู่บ้านหรือที่ชุมนุมชนเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ
ขณะที่เสกโลโซโพสต์เฟซบุ๊คเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานี่เองนะฮะ
ชี้แจงเรื่องของการยิงปืนที่วัดพร้อมนำภาพข้อความสนทนาที่อ้างว่าเป็นข้อความสนทนากับท่านเจ้าอาวาสวัดขุนเขาพนม
ซึ่งข้อความสนทนาระบุว่าได้ชี้แจงให้กับเจ้าหน้าที่ได้รับทราบแล้ว
รองชื่อดังแสดงคอนเสิร์ตถวายสมเด็จพระเจ้าตากศิลปมหาราช
และเป็นการยิงสลุดถวายพระองค์ด้วยความจงรักภักดีหลังจบการแสดงคอนเสิร์ตเท่านั้นนะครับ
ทางทีมข่าวสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีค่ะ
ติดต่อขอสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์กับพระครูปิยะ
คุณาธานเจ้าวาดวัดเขาขุนพนมจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
ซึ่งชี้แจงว่าเสกโลโซและคณะมาแสดงคอนเสิร์ต
ถวายสมเด็จพระเจ้าตากศิลปมหาราช
ปีนี้เป็นปีแห่งการครบรอบ สองร้อยห้าสิบ ปี การสถาปนากรุงธนบุรีค่ะ
นักร้องชื่อดังเคยบนบานสารกล่าวเอาไว้
ในคืนเกิดเหตุเจ้าอาวาสจำวัดแล้ว
ก็เลยไม่ทราบเรื่องที่เสกนั้นยิงปืนขึ้นฟ้า
แต่รุ่งเช้าวันต่อมารับทราบเรื่องจากชาวบ้าน
และก็ได้ให้ข้อมูลกับตำรวจภูทรพรมคีรีไปแล้ว
ซึ่งในเรื่องของการยิงปืนขึ้นฟ้าเป็นความผิดอาญานะคะ

เจ้าอาวาสไม่ได้สนับสนุนการกระทำดังกล่าวนะคะ ฟังเสียงของเจ้าอาวาสกันหน่อยค่ะ
ได้มาทำสักการะถวายให้พระองค์ท่านเสร็จแล้ว ก็ยิงสล
จึงถวายเป็นการสักการะเคารพแด่พระองค์ท่าน
การยิงปืนแบบเนี้ยมันผิดกฎหมายค่ะหลวงพ่อ
บุคคลทุกคนที่ที่เขาเคารพรักและก็ศรัทธาในพระองค์ท่านเขา
เขาก็มาสักการะบวงสวงสักการะอยู่แล้วแต่ว่า
เรื่องการยิงโดยภารการเนี่ยก็มันมันผิดเฉพาะบุคคลอยู่แล้ว
เพราะเราไม่ไม่ไม่รู้ไม่ได้รู้เรื่องไม่ได้สนับสนุนอย่างนั้น
แกเหมารถมาเอง มาเล่นฟรีแสดงฟรี
แล้วก็มาช่วยสร้างโรงครัวอะไรด้วย
แกก็น่าสงสารนะน่าเอ็นดูนะเสก
ในขณะที่ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดน้องคาย
สั่งชุดสืบสวนเฝ้าติดตามเสกโลโซในพื้นที่จัดงาน
หลังมีข่าวว่านักร้องชื่อดังจะขึ้นแสดงคอนเสิร์ตในคืนนี้ค่ะ
แต่จากการสอบถามผู้จัดการเนี่ยบอกว่า
เสกโลโซยังไม่ได้เดินทางมานะคะ
ซึ่งพลตำรวจตรีไพศาลลือสมบูรณ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดหนองคาย
ก็ได้ให้ข้อมูลกับทางไทยรัฐทีวี
ถึงข่าวที่ว่าในเสกสรรสุขพิมายหรือเสกโลโซ
จะเดินทางมาแสดงคอนเสิร์ตในพื้นที่หนองคาย
หลังถูกสารจังหวัดนครศรีธรรมราชออกหมายจับ
ในข้อหาเกี่ยวข้องกับการพกพาอาวุธปืนนะคะ
โดยบอกว่าจากการสอบถามคณะผู้จัดงาน
ทราบว่าเสกโลโซจะเดินทางมาเล่นคอนเสิร์ตในคืนนี้
โขงอายรีสอร์ทอำเภอศรีเชียงใหม่
คณะผู้จัดงานก็ซื้อตัวเครื่องบินจากนครศรีธรรมราชกรุงเทพ

แต่ไม่ปรากฏว่าเสกโลโซนั้นเดินทางมาเช็คอิน
ขึ้นเครื่องตั้งแต่นครศรีธรรมราชแต่อย่างใด
ก็คาดว่าเจ้าตัวน่าจะทราบเรื่องของการถูกออกหมายจับ
ก็เลยยกเลิกการเดินทางมาในวันนี้ค่ะ
อย่างไรก็ตามก็สั่งการให้ตำรวจภูทรศรีเชียงใหม่

จัดชุดสืบสวนเฝ้าติดตามตัวแล้ว
ถ้าพบมีการปรากฏตัวก็ต้องถูกจับกุม
และจะส่งตัวให้ตำรวจภูทรนครศรีธรรมราช